ที่สงขราผู้หญิงคนนึงหน้าตาดีเลย
เดินเข้าไปร้านทำผมตัดผมให้หน่อย
กรกผมให้ด้วยกันคิ้วให้ด้วยสั่งชุดใหญ่
เสร็จก็พันห้าร้อยกว่าบาทเสร็จปุ๊บ
เดี๋ยวรอแฟนก่อนนะเดี๋ยวแฟนเอาเงินมาจ่ายให้ เธอก็นั่งรอ อา
สักพักหนึ่งเดินออกไปนั่งรถแฟนแล้วก็หนีไปเลยครับ
ไม่จ่ายสักบาทเดียวทำสวยแล้วไม่จ่ายแม้แต่บาทเดียว
เจ้าของร้านกุ้มขมับเออคนเดี๋ยวนี้เนอะ
หน้าตาดีอย่างเดียวมันก็บอกอะไรไม่ได้นะ
ว่าจะเป็นคนดีนะฮะนี่นี่เดินเข้ามา
คือจิตใจไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะคะแบบนี้เหรอ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดซอยสิบแปดถนนกาญจนวนิษฐ์
เขตเทศบาลเมืองคอหงที่หาดใหญ่สงขรานะฮะ
ก็มีคุณระดาวันเป็นเจ้าของเขาก็บอกว่าก่อน
ตอนเกิดเหตุมันบ่ายสองโมงของ๒๖พฤศจิกายน
ผู้หญิงคนนึงหน้าตาดีเชียวอายุสักสี่สิบเนี่ยเดินเข้ามา
ดุมเข้ามาขอโกรกสีผมหน่อยตัดผมให้ด้วยกันคิ้วให้ด้วย
ชุดใหญ่ตอนนั้นมีลูกค้าอยู่ก็ให้เขานั่งรอกันไป
ก็เลยโทรตามช่างอีกคนนึงมาทำให้พอเสร็จปุ๊บ
สนุนราคาค่าบริการทั้งหมด สาม อย่าง หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า บาท
ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเอารอก่อนนะเดี๋ยวฉันขอโทรหาแฟนก่อน
เดี๋ยวแฟนมาจ่ายให้ก็นั่งรอในร้านอย่างใจเย็นไป
ผ่านไปสักสิบห้านาทีหญิงสาวแอบเดินออกจากร้านไป
ไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่แฟนเขาจอดรออยู่หน้าร้าน
หนีไปเชื่อว่าการที่เขาใช้โทรศัพท์คือนัด
ให้แฟนมารับแล้วก็เพื่อจะหนีไป
หลังเกิดเหตุเจ้าของร้านก็เลยเอาหลักฐานเป็นคลิปนี้
ไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วบอกว่าจะไม่ยอมความเด็ดขาด
เพราะว่าเป็นภัยต่อสังคมนะครับแล้วก็เนี่ยทิ้งกระเป๋าถุงผ้าเล็กเอาไว้
อันนี้เป็นของของคนที่มาทำแล้วไม่จ่ายตังค์นะ ให้ดูต่าง
ไม่ยอมเอาไปคือแอบถือโทรศัพท์คุยแล้วก็หนีไปเลย
แต่ถือถุงอันนี้มาวางไว้แล้วก็หายไปนะครับ
แหมก็แค่พันกว่าบาทก็ไม่ยอมจ่ายสวยแล้วก็เชิดหนีไป นะฮะ ค่ะ